ที่กำแพงเพชรก็มีเหตุเศร้าอีกเหมือนกันนะคะมีผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
เขาขับรถคีบอ้อยก็ทำงานอะเนาะแล้วก็รถคีบอ้อยอันนี้มันไม่ได้เป็นรถสำหรับคีบอ้อยโดยเฉพาะ
คือเขาดัดแปลงมาอีกทีจากรถตักนะคะแล้วปรากฏว่าจังหวะนั้นเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าเมื่อวานนี้เองนะคะตำรวจสภเมืองกำแพงเพชรเนี่ยได้รับแจ้งมาว่า

ปรากฏว่าถนนทางเข้าไร่อ้อยของชาวบ้านเนี่ยนะคะ
ข้างทางเนี่ยมีรถตักสีเหลืองแบบนี้ค่ะ
นอนเท้งเต้งตะแคงอยู่แบบนี้
แต่ว่ามันถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นรถคีบอ้อย
แล้วด้านท้ายก็ถูกดัดแปลงให้เป็นบรรทุกถังฉีดสารเคมีด้วย
ล้อหน้าด้านซ้ายหลุดฉีกขาดจากตัวรถเลยนะคะ

จากนั้นพบศพผู้เสียชีวิตหนึ่งคนค่ะ
อยู่ในสภาพนอนหงายทราบชื่อก็คือนายสมศักดิ์พาสมบูรณ์อายุสามสิบห้าปี
สอบถามเพื่อนคนงานของผู้ตายนะคะเล่าบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยขับรถคันนี้ไปฉีดยาอ้อยตั้งแต่เช้าแล้ว
ซึ่งมันอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสองกิโลเมตรค่ะ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุคือยังไปไม่ถึงตัวไร่อ้อยเลยนะคะ
เลาล้อด้านซ้ายหน้าเนี่ยอยู่มันหักแล้วก็หลุดออกมา

พอมันเสียศูนย์ปุ๊บมันพลิกคว่ำทันทีเลย
แต่เคราะห์ไม่ดีตรงที่มันพลิกคว่ำแล้วมันทับคนขับจนเสียชีวิตค่ะ
นายเรืองวุฒิพระคภูมิพิสูจน์วัยสามสิบห้าปีลูกชายเจ้าของไร่อ้อยบอกว่า

ที่มีการดัดแปลงสภาพมาเป็นรถคีบอ้อยตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยรถคันนี้มันเป็นรถตักข้าวมาก่อน
แต่เขาก็เอาไปโมใหม่ค่ะเอาง่าย
เปลี่ยนสภาพรถมาเป็นรถคีบพร้อมขาย
เขาบอกเขาใช้มานานกว่าห้าปีแล้วนะคะ
ซึ่งก่อนที่จะดัดแปลงมาเป็นเพิ่มเติมใส่ถังบรรทุกน้ำ
สารเคมีฉีดสารเคมีในไร่อ้อยเนี่ย
เขาก็ใช้เป็นรถคีบอ้อยมาแต่ช้านานแล้วล่ะ
จนกระทั่งคิดได้ว่าด้านท้ายก็ทำได้
ก็เลยทำเป็นที่ใส่สารเคมีฉีดสารเคมีในไร่อ้อยประมาณสัก

ให้เดินฉีดอย่างเดียวก็น่าจะไม่ไหว
สำหรับสาเหตุที่รถคีบอ้อยดัดแปลงเพลาหลุดนั้นก็คาดว่า
น่าจะมาจากที่ผู้ตายชอบใช้ความเร็ว
คือเป็นคนขับรถเร็วแม้จะเป็นรถใหญ่เป็นรถตัก

ก็เลยน่าจะเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ขึ้น

อ๋อครับ ซึ่งก็ทำให้ลูกเขาหนีเร็วขึ้น
มันปั่นเพราะกำลังเครื่องมันไม่เร็วหรอก
แต่ว่ามันทำให้ไอ้ตัวเพลาอะมันปั่นแรงขึ้น

รถอ่าเป็นรถตักตักข้าวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อู่เขาแปลงให้ใช่ไหมครับ
ที่ผมซื้อมาคือเขาแปลงเป็นรถคีบมาแล้ว ประวัติเขานี่ขับรถดีไหมครับ ที่ผ่านมา ก็ขับรถดีนะครับเขาขับรถไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ว่าเขาชอบ ไปถามนาย
ธีนพิกุลหัวหน้าตรวจสภาพรถของสำนักงานขนส่งจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เขาบอกว่ารถลักษณะที่เกิดเหตุเนี่ย
เป็นรถที่มีการดัดแปลงจากสภาพรถตักข้าวมาต่อเติมเป็นรถคีบอ้อย
มันเลยทำให้สัดส่วนของรถเนี่ยไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ไม่สมดุลกันค่ะ
แล้วในรถลักษณะแบบนี้มันไม่ได้มีการตรวจจากสำนักงานขนส่งอยู่แล้ว
มันได้คุณภาพได้มาตรฐานหรือเปล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยคิดว่า
น่าจะเกิดจากอายุการใช้งานที่นานแล้วก็อาจจะขาดการดูแลบำรุงรักษาในช่วงล่าง
พร้อมกับในจุดเกิดเหตุเนี่ยพื้นถนนมันคล้ายกับหลุมหน่อยค่ะ
มันไม่ได้เรียบมันก็จะยึกไปยักมารถก็จะมีการกระแทก
จนกระทั่งเผลาล้อหลุดแล้วก็เลยเกิดเป็นเหตุสลดนี้ขึ้น
ดูตามรูปแล้วพอ หลุดขนาดนี้นะน่าจะขาดการบำรุงรักษานะ
แล้วว่ารถคันนี้เป็นรถเก่า แล้วก็อย่างที่ทราบว่าเมื่อกี้
คนขับคนนี้เขา ขับไว การขับไวรถตักเนี่ย
คือรถพวกนี้จะออกแบบให้ขับช้าในโรงงานในไซต์งานนะครับ
ถ้าขับไวปั๊บเนี่ยอุปกรณ์ต่างๆ
ซึ่งเป็นอุปกรณ์เก่าแล้วเนี่ยอาจจะเกิดการสึกหรอขึ้นได้ครับ